กันเขาก็มีของดีเหมือนกันที่
อาจจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็ได้คุณชนะ

เพราะว่าเขากำลังจะทำปลูกผักเป็นเหมือนขั้นบันไดค่ะ
เราอาจจะเคยเห็นนาขั้นบันไดที่ภาคเหนือใช่ไหมคะ
แต่ที่บริเวณริมแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาล

กำลังพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ในช่วงที่น้ำโขงลดเนี่ยนะคะ
ริมตลิ่งมันก็จะลดลงมาเห็นไหม

เพื่อที่จะทำเป็นแปลงปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
ผักที่จะเอามาปลูกเนี่ยก็จะเป็นผักระยะสั้น
อย่างเช่นผักบุ้งผักชีผักกาดหอมผักคณะกระเทียมบ็อกโครี่
เพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็เก็บเกี่ยวง่ายซื้อขายกันง่ายด้วยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าทุกปีหลังจากต้นเดือนตุลาคม
หรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้ค่ะ

อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส

พืชเขาก็ชอบด้วยมันก็เหมาะสมแก่การเพาะปลูก
ทำให้ต้นอวบใหญ่สมบูรณ์กรอบหวานเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ
แบบนี้เขาก็เลยเริ่มทำการเพาะปลูกกัน
โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่บ้านหมู่ที่หมู่ที่สองตำบลวิสิตนะคะ

ได้รับการขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านปลูกผักริมแม่น้ำโขงปลอดสารพิษค่ะ
คือขึ้นชื่อมากทุกปีเขาก็จะมีการปลูกผัก
แล้วจะมีพ่อค้าแม่ค้าทั้งในจังหวัดบึงกาลเอง

รวมไปถึงพี่น้องสปลาวเพื่อนบ้านเรา
ก็แวะมาซื้อผักเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
เรียกว่านอกจากจะได้ผักดีมีคุณภาพเป็นธรรมชาติแล้ว
ยังจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้นะ
นี่คือภาพตอนที่มันเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมาแล้ว

อันนี้เราหยิบยกภาพจากที่อื่นมาให้ดูนะ
เอาให้เห็นเป็นตัวอย่างชัดว่าถ้าปลูกแล้วเนี่ยออกมามันก็จะสวยงามแบบนี้
ไกลมามันก็จะเหมือนเหมือนภูเขาอีกลูกนึงเลยอะนะคะแต่จริงแล้วมันคือริมตลิ่งริมแม่น้ำโขงนั่นเองนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วในช่วงปลายฝนต้นหนาวเก็บเกี่ยวไป

ดีจังเลยนะมีพื้นที่ปลูก ครัวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ พืชผักสวนครัว